ไปดูไอ้ไข่ที่ปฐุมธานีนะครับธรรมดาก็ไอ้ไข่อยู่ที่วัดเจดีที่นครศรี
แต่ตอนนี้หลายวัดเขาก็มีการทำรูปหล่อหรือว่ารูปปั้นไอ้ไข่ไว้
เพื่อให้ประชาชนมากราบไหว้บูชานะครับ
ที่วัดราชบำรุงหรือว่าวัดไก่หอบที่ตำบลบึงกาสามอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี
นายภัยศาลศรีธเนศกุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงกาสาม
พ่อค้าประชาชนร่วมกันในพิธีบวงสวงอันเชิญไอ้ไข่
ทำจากรูปหล่อเหล็กน้ำพีนะครับ
ความสูงเมตรยี่สิบเซนติเมตร
เพื่อมาตั้งไว้ที่สาราภายในวัดไก่หอบ
เพื่อให้ประชาชนกราบไหว้สักการะขอโชคลาภนะครับ
โดยพรามอันเชิญไอ้ไข่ได้นำผลไม้ขนมหวานของเล่น
ทหารน้ำแดงแล้วก็เครื่องบวงสวงในการประกอบพิธีครับ
ท่านเจ้าวาดวัดนะครับคือพระสังครักษ์สมศักดิ์ชาตรีโว ชาติวีโรนะฮะ
ท่านก็ได้กล่าวเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายให้มาสร้างบุญสร้างกุศล
แล้วก็ขอพรพระมหาจักรพรรดิซึ่งเป็นรูปปั้นองค์ใหญ่
ที่ประดิษฐานอยู่ที่หน้าวัดด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ถือว่าเป็นโอกาสครบรอบ สี่สิบสาม ปีของจังหวัดพยาวนะ
จากที่เขาแยกตัวมาแล้วก็ก่อตั้งเป็นจังหวัด
ดังนั้นเมื่อวานนี้ค่ะนายกมลเชียงวง
ผู้ว่าราชการจังหวัดพยาวก็เป็นประธานในการทำบุญตักบาท
จุดที่เขามีการจัดงานทำบุญกัน
ก็คือถนนหน้าสารหลักเมืองพยาว
เนื่องในโอกาสครบรอบ สี่สิบสาม ปีของการก่อตั้งจังหวัดพะเยานะคะ
คือพยาวเขาแยกตัวมาจากจังหวัดเชียงราย
ก่อตั้งเป็นจังหวัดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมปี สองห้า
ถือว่าเป็นจังหวัดลำดับที่เจ็ดสิบสองของไทยนะคะ
แล้วก็แน่นอนค่ะบรรยากาศเมื่อวานนี้
คนก็ไปร่วมงานเป็นจำนวนมากนะคะ
คนก็ดูเกี่ยวกับว่าตัวเลขที่มงคลนะเนาะที่ เกี่ยวกับทางจังหวัดนะฮะ ค่ะ

เพราะว่าชาวบ้านเข้าไปกราบสการะขอโชคลาภ
จากพระเจ้ามุกดอกไม้สมปรารถนาศรีเมืองเชียงใหม่
ที่วัดล่ามช้างตำบลศรีภูมินะคะ
แล้วก็ไปดูน้ำตาเทียนที่อ่างน้ำมนต์ที่อยู่บริเวณนั้น
ซึ่งพระเจ้ามุกดอกไม้นี่นะคะ
เป็นพระพุทธรูปรุ่นสิงห์หนึ่งศิลปะสมัยเชียงแสน
ขนาดหน้าตักสามสิบเก้านิ้วสูงสามสิบห้านิ้ว

ในพิธีเฉลิมฉลองนครเชียงใหม่ครบรอบเจ็ดร้อยยี่สิบปี

ก็อันเชิญมาปฏิสถานไว้ที่สาราข้างวิหาร
มีผู้คนแวะเวียนไปสักการะขอพรเรื่องต่างเป็นประจำ
โดยเฉพาะขอโชคลาภโชคลาภนี่แหละค่ะ

ไปต่อกันที่ชาวบ้านนะฮะพากันไปกราบไหว้
แล้วก็นำอุปกรณ์ไปด้วยนะฮะ
ไปรูปต้นไม้ต้นเจ้าแม่ตะเคียนยักษ์นะครับ
ตะเคียนยักษ์สองต้นนะครับ
ซึ่งต้นตะเคียนทั้งสองต้นมีขนาดใหญ่

แล้วก็ชาวบ้านยังนำชุดไทยหลากสีไปถวายเต็มไปหมดเลยนะครับ
นักบุญแห่งล้านนาไทย เนื่องจากมีฝูงผึ้งเนี่ยไปทำรังคุณ อยู่ใต้คาง แล้วก็ตรงตัวรูปปั้นของพระครูบาจำนวนมากเลยนะฮะ ชาวบ้านส่วนใหญ่นะครับก็ขึ้นไปกราบไหว้ แล้วก็ขึ้นไปทำบุญ รวมถึงนี่ชมทิวทัศน์ที่สวยงามด้วยนะฮะอืมค่ะ
ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีเลยนะครับ
ทีนี้ดูที่อุดรกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมที่อุดรเนี่ยนะคะ
พาไปดูที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นต้นตะเคียนแปดท่อน
อยู่ที่วัดพระธาตุหนองมัดวัดพระธาตุหนองหมัดค่ะ
อยู่ที่บ้านท่าสังที่อำเภอกุมภาวะปีอุดรธานี
วัดนี้อายุประมาณสามร้อยปีถือว่าเป็นวัดเก่าแก่เลยนะคะ
ส่วนตะเคียนทั้งแปดท่อนมาได้ยังไงรู้ไหม
ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยนิมิตว่ามีครอบครัวหนึ่ง
มีพ่อแม่ลูกขอให้ช่วยนำขึ้นจากน้ำ
เพราะว่าอยู่มาเป็นร้อยร้อยปีแล้วในฝันนั้นเนี่ยนะคะ
แล้วก็ตอนนั้นก็มีการขุดลอกลำน้ำเปล่าตอนบน
คนขับรถแบ็คโฮลไปขุดเจอตะเคียนแปดท่อน
ทีนี้ก็เลยมีการอัญเชิญเอาไว้มาเก็บที่วัดเพื่อความเป็นสิริมงคล
ทีนี้เราก็อยากรู้ไงท่อนที่ยาวที่สุดเนี่ย
คือยาว สิบเอ็ด เมตรนะ ส่วนท่อนที่สั้นที่สุด

ถือว่ายอดนิยมมากนะสำหรับต้นตะเคียน
ทีนี้ไปดูต้นตีนเป็ดบ้างคุณผู้ชมต้นตีนเป็ดเนี่ย
ห้าสิบแปด หมู่สี่ ตำบลโคกพุษา อำเภอโพทอง จังหวัดอ่างทอง
ขนาดของต้นตีนเป็ดนี่คือสองคนโอบนะคะสูงประมาณสักสิบเมตรเนี่ยต้นนี้ค่ะ
แล้วบริเวณรอบนี้ก็จะมีพวกของเส้นไหว้ต่างมากมายเลย
เพราะว่าชาวบ้านเขาก็เชื่อกันว่าต้นตีนเป็ดนั้นให้โชคอะนะ
โดยทางด้านนางทองห่อโพพันทองอายุเจ็ดสิบห้าปีเล่าเรื่องราวให้ฟัง
บอกว่าวิญญาณที่เขาเชื่อว่าสิงสถิตอยู่ต้นตีนเป็ดเนี่ยนะคะ
ก็มาให้โชคให้ลาบเพราะว่าต้นตีนเป็ดเนี่ย
ขึ้นอยู่ติดกับเจดีที่บรรจุกระดูกด้านข้างกำแพงโบสถ์วัดบ้านกลุ่ม นะคะ
โดยเรียกว่าวิญญาณนี้นะคะเขาชื่อว่าแม่แพรวาน้องกรุงกริ่ง
คือมาเข้าวิญญาณนี้มาเข้าร่างใช่ไหมมาแฝงอยู่ในร่างของหลานสาวใช่ไหม
ใช่แล้วก็บอกว่าเนี่ยนะฉันชื่อแม่เพรวาน้องตรุงตริงนะจะมาให้โชคให้ลาบ
พอรู้ดังนั้นชาวบ้านเขาก็เลยมาที่นี่กันนะคะมาขอโชคลาภกัน
หลายคนก็โชคดีบางคนก็โชคดีบางคนก็อาจจะไม่ถูก
โชครางวัลเนี่ยนะคะคนโชคดีเขาก็มาแก้บน
แล้วก็สร้างเป็นห้องขนาดสักสี่เมตรมีหลังคงหลังคาอะไร
เอาไว้เก็บข้าวของแบบนี้ค่ะก็เป็นความเชื่อของเขา นะมีเนี่ย
มีทั้งที่เก็บกระดูกเนอะมีทั้งโต๊ะเครื่องแป้งแสดงว่าเป็นของ
ถวายนะ แต่เขาบอกมีเรื่องเล่าด้วยนะคุณชิสา
เพราะว่าช่วงกลางคืนเนี่ยจะมีคนได้ยินเสียงคนเดินอยู่บริเวณนั้น
เสียงสุนัขเห่าหอนเป็นประจำค่ะ
มีชาวบ้านหลายคนบอกว่าเห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กปั่นจักรยานเล่น

เป็นเรื่องเล่าเรื่องราวบอกต่อกันมานะคุณผู้ชม

ระยองเนี่ยนะครับชาวบ้านเดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ภายในสาราการประเรียนวัดประชุมมิตรบำรุงอำเภอบ้านฉาง
พร้อมกับเช่าบูชาวัตถุมงคลแล้วก็แก้บนกุมารทองไอ้จุก
หลังจากได้รับโชคลาภ หลายครั้งหลายครานะฮะ
ขณะที่หางประทัดที่มีการจุดเส้นไหว้ไอ้จุก
ครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมก็ได้ดูเองนะฮะ
ซึ่งชาวบ้านก็เตรียมนำไปเสี่ยงโชค
และที่สำคัญอีก
จุดอีกอีกเลขหนึ่งเหรอ
ก็คือเลขทะเบียนกไก่ลลิงเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ระยอง
รถของท่านนายกรัฐมนตรีไงคุณ
ที่เดินทางไปเปิดทางด่วนมอเตอร์เวย์สายกรุงเทพบ้านฉาง

ตอนที่ไปจันทบุรีระยองนะเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ด้านของนายสมยศนาคหุ่นสับปะเหลอวัดประชุมมิตรบำรุงบอกว่า

แล้วก็ของเส้นไหว้แก้บนไอ้จุกก็มากล้นโต๊ะเลยนะฮะ
ทางวัดจึงมีความคิดว่าจะสร้างบ้านหลังใหม่
เป็นตำหนักภายในเขตของวัดนี่แหละครับ
เพราะเชื่อว่าจะมีคนที่จะมากราบไหว้บูชาไอ้จุก
ขอโชคขอลาบขอพร
แล้วก็มาแก้บนไอ้จุกเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน
ก็เลยอาจจะมีการสร้างตำหนักให้ใหม่นะครับ
ทีนี้ที่ฉันพาไปต่อค่ะที่สาราพระราหูแปดทิศ
ที่วัดสว่างอารมณ์ที่นครปฐมนี่แหละ
ที่นี่คุณผู้ชมเป็นสถานที่ตั้งรูปปั้นพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาพญานาคราช
ทีนี้มีแม่ค้าที่เขาขายเนื้อวัวที่ตลาดสด ปทุมธานีเนี่ยนะ พี่ขอว่ายังไง บ้างอะ
เอาไข่ไก่สดเนี่ยเอาไป สามพัน ฟองมาแก้บน
แล้วก็มีการเปลี่ยนเปลี่ยนแบงค์เปลี่ยนแบงค์ยี่สิบกับพ่อปู่ศรีสุโธ
มีไปล้วงไข่ในหายทองคำ
ก็เนี่ยพอมาถึงแล้วแก้บนแล้วแล้วก็ทำทุกอย่างเลยนะคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของคนที่เขาโชคดีแล้วเขาก็กลับมาแก้บนนะคะ